คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปชมภาพพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านเรื่องเล่าแห่งความปลื้มปิติจากประสบกรณิกรชาวไทย
จังหวัดสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความทุกข์ร้อนทุกเข็นของประสบกรณิกรชาวไทยนั้น
อยู่ในพระเนธพระกันของพระองค์เสมอมาค่ะ

และเป็นพุทธมามกะที่ใช้ธรรมราชาในการปกครองแผ่นดิน

พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ที่ตลาดบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี หลังประสบอัคคีภัยครั้งใหญ่
เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพัน
ถูกนำไปตั้งไว้พร้อมตกแต่งอย่างสวยงาม บริเวณวงเวียนกลางตลาดบ้านโป่ง
เพื่อให้ผู้คนที่นี่และที่ผ่านไปมาได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ว่าครั้งหนึ่งพระองค์ได้มาปัดเป่าความทุกข์เข็นเป็นพระมิ่งขวัญ
และให้กำลังใจชาวบ้านที่ขณะนั้นถูกไฟเผาผลาญไปจนหมดสิ้น
มีเพียงน้ำพระราชหรือไทยจากในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ชาวบ้านได้รับ
และใช้เป็นกำลังใจเพื่อต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และภาพนี้ชาวตลาดบ้านโป่งมีไว้เป็นสิริมงคลเกือบทุกหลังคาเรือน
โดยนายป่วยเอี๊ยะแทร่ตั้งเป็นผู้บันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไว้
วีรวิทย์เกียรติอริยะอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เจ้าของร้านสีเงินคัลเลอร์แลบ
ในตลาดบ้านโป่งคือทายาทนายป่วยเอี๊ยะ
ที่ยังคงเก็บรักษาพระบรมชายาลักษณ์ต้นฉบับนี้ไว้เป็นอย่างดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อใช้เป็นเครื่องเตือนใจ
ให้ได้หวนรำลึกถึงเหตุการณ์ที่ขณะนั้นเขามีอายุได้เพียงสิบปี
และยังเป็นมรดกตกทอดที่มีค่าที่สุดอีกหนึ่งชิ้นของวงตระกูล
นอกจากนี้ภายในร้านยังมีพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่ เก้า อีกมากมาย
มีเกือบทุกมุมบ้านและร้านถ่ายรูปแห่งนี้
สมัยนั้นก็เตี่ยเนี่ยเป็นช่างถ่ายรูปมีร้านถ่ายรูปอยู่ในตลาดนะครับ
เมื่อรู้ว่าท่านเสด็จมา เยี่ยมเนี่ยท่านก็ คงจะตามเสด็จไป
แล้วก็ได้ถ่ายภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกของชาวบ้านโป่ง
รู้สึกภูมิใจที่เราชาวบ้านโป่งยังมีภาพของท่าน
ที่ได้เสด็จมา เยี่ยมอำเภอบ้านโป่ง
หลังจากที่ท่านได้ทรงครองราชย์นะครับ
บุญสายสุรินอายุ หกสิบแปด ปี อดีตผู้ใหญ่บ้าน
และเป็นสิทธิเอกหลวงพ่อเกษมเขมโก อริยสงฆ์แห่งเมืองรถม้า
คืออีกหนึ่งบุคคลที่ยังคงเก็บรักษาพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้เป็นอย่างดี
ภาพของพ่อที่เกิดขึ้นในความทรงจำของชายชะลาสองคน
ถึงแม้จะเกิดขึ้นต่างเวลาและสถานที่
แต่ทั้งสองภาพนี้คือสิ่งที่บอกเล่าได้ดีกว่าตัวหนังสือถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่ว่าจะเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรเมื่อครั้งต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวที่เลวร้าย
ส่วนอีกเหตุการณ์ก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่พระองค์ทรงมีให้กับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา
พรั่งพร้อมสมบูรณ์ด้วยทศพิธราชธรรม และทรงเป็นศาสนูปถัมภกให้ทุกศาสนาบนผืนแผ่นดินนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน